เห็นว่าช่วงนี้จะเดินทางกันนะคุณผู้ชมรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้ค่ะเป็นชาวลาว ขี่มากับเพื่อนด้วยนะ แล้วปรากฏว่าพอมาถึงสี่แยกเขาพุ่งออกมาเลยอะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วรถตู้ที่มาทางตรงโอ้โห พุ่งชนค่ะ ครับ อะฮะ ครับ โอ้
ดูสิให้เห็นทั้งสองมุมเลยคุณผู้ชม

แล้วเหมือนกับตอนที่เขาออกมาเหมือนเขาเป๋
พยายามเอาขาจะเบรกอยู่นิดเนี่ยค่ะ
คือคือเหมือนเขาจะไปทางไหนคุณ
เลี้ยวซ้ายหรือจะพุ่งไปฝั่งตรงข้าม
เขาพยายามเอาเท้าจะยันจะเบรก ตัวอยู่ แต่เอาไม่อยู่แล้วใช่ เออ
มุมนี้มุมนี้จะเห็นรถตู้มาเนี่ยนะคะ
นี่ดูนะเขาก็เริ่มเฉแล้วเฉแล้ว
แต่ว่าพอรถตู้มาจังหวะชนไปแบบเต็มเลยค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ตรงนี้คือสี่แยกบางบัวอินที่ถนนจรรยานนท

ใช่ค่ะคือเขาขี่ออกมาจากทางวัดบางวัว
เขาบอกว่าจริงจะเลี้ยวไปทางท่าสะอ้านนะ
เพราะเห็นช่วงจังหวะเหมือนกับรถเฉใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่เกิดอะไรขึ้นรถมันถึงพุ่งไปแบบนั้น
แล้วจังหวะที่รถตู้มาพอดีรถตู้คันนี้ค่ะนายสุรชัยพ่วงพงศ์อายุห้าสิบสามปีขับ
แล้วก็ชนสิชาวลาวในโซก็ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง
นี่ถามคนขับรถตู้นะคนขับรถตู้เขาบอกว่าจริงๆผมจะไปทางตลาดบูรพา ครับ
พอมาถึงตรงนี้จู่พ่วงข้างเขาออกมาแบบเร็วมากผมจะเบรกก็เบรกไม่ทัน
พยายามจะหักหลบก็หักหลบไม่ทันพุ่งชนแบบนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้ให้ตำรวจดำเนินการสอบสวนทั้งสองฝ่ายต่อไปด้วยนะคะ
ว่าพ่วงข้างเกิดอะไรขึ้นรถมีปัญหาหรือเปล่าถึงพุ่งออกมาแบบนี้นะคะ